ราชบุรีคุณผู้ชมฮะแล้วต้องร้อนถึงหมอปลาเพราะว่า ลูกชายของ
ครอบครัวนี้ปิดวาจาไม่คุยกับใครเป็นปี อยู่แต่บนเตียง อ้าว อืม
น้ำไม่อาบเลยนะ หมอปลาไปแล้วฮะหมอปลาลงพื้นที่เลยไปพร้อมกับคุณน้ำฟ้า
แล้วก็ทีมงานครับไปที่บ้านหลังนี้อยากจะไปเจอหน่อย
ไปเจอกับน้องอาร์มลูกชายบ้านนี้ บ้านของน้องอาร์มอยู่ที่อำเภอปากท่อ
จังหวัดราชบุรีครับ นี่เข้าไปในตัวบ้านแล้วคุณผู้ชมฮะ
น้องอาร์มเด็กวัยสิบสี่ปีเขามีอาการแปลก
กลางคืนไม่นอน เมอลอยอยู่คนเดียว อ้าว อ้าว
ไปรื้อของกินในตู้กับข้าวแล้วตู้เย็นหมดเกลี้ยงเลยนะ ฮะ
ไม่เปลี่ยนเสื้อผ้า นี่ฮะ เตียงตัวนี้เลยที่น้องอาร์มนอนอยู่
อืม ใครจะเข้าใกล้ไม่ได้เลยนะ จะมีท่าทางที่ไม่เป็นมิตรเท่าไหร่
คนมองว่าน้องอาร์มอาจจะโดนผีเข้าสิงครับหมอปลาเข้าไปคุยหน่อยคุยกับน้องอาร์ม
น้องอาร์มยอมลุกขึ้นจากเตียงแล้วก็มาคุยกับหมอปลา แต่ยังทำตาแข็งใส่นะ อืม
นี่ฮะ เราต้องเบลอหน้าน้องเขาไว้เพราะยังเป็นเยาวชนอยู่ พ่อ
เห็นหน้าชัดหมอปลาพูดอะไรรู้ไหมฮะ น้องอาร์มหล่อมาก อืม
หลังจากนั้นทุกคนพยายามชวนน้องคุยแล้วสอบถามว่าน้องน้องอาร์มเป็นอะไร
เกิดอะไรขึ้นไม่พอใจอะไรแต่น้องอาร์มไม่พูดเลยสักคำ
ที่แย่ไปกว่านั้นคุณผู้ชมนี่เป็นครั้งแรกนะที่พ่อแม่รู้ว่า
ลูกอามเนี่ยนอนอยู่บนที่นอนไม่อาบน้ำอาบท่าเลย
ไปดูวินาทีนั้นหน่อยครับ ตรงนี้มันมันมันแคบป่ะ อามกดอะไรหรือเปล่า
มีตัวอะไรด้วยเห่านะลูกเหรอ ลูกมีตัว หัวนี่
แม่ไม่เคยได้ดูเลยนะเนี่ย มีตัวมดขึ้นหัวเลยคอมดูดิ

เป็นเป็นเป็น เหมือนมดเดินอะ อาบอาบน้ำหน่อยไหม เดี๋ยวลุงอาบให้มา
นี่หมอปลาบอกเดี๋ยวลุงอาบน้ำให้นะ
เพราะเห่าเริ่มขึ้นหัวแล้วคุณผู้ชมฮะ
คือเล็บของน้องอาร์มเนี่ยก็ยาวมากเลยนะ
ทั้งนิ้วมือนิ้วเท้าในเล็บยาวเฟ้ยเลย
หมอปลานี่โอ้โหซูมให้ดูฮะ

พยายามซักถามจนกระทั่ง
น้องอาร์มยอมคุยด้วยฮะ นี่จับน้องอาร์มมานั่งแบบนี้ น้องอาร์ม
อะไร ฟังอามเอาฮะ ที่ไม่อาบน้ำอะ ก็มันขี้เกียจ เพราะอะไรลูกเพราะอะไร เพราะมันขี้เกียจแล้ว
ทำไมหนูถึงนอนกลางวันกลางคืนหนูไม่นอนอะครับ ก็ขี้เกียจนอนอีกนะ และอามจำใครได้มั่งตัวเนี้ยครับ ก็จำ
ให้หมดค่ะ ได้ทุกคนอ้าวขอโทษคนนี้ใครครับเนี่ยคนนี้ใครเนี่ย ตอบไม่ถูกขึ้นรถนะ ใครบอกบอกพูดพูดดัง ครูนะ ใคร ครูนะ อ่าเริ่มเปิดปากพูดได้บ้างแล้วคุณผู้ชมฮะ
เนี่ยแปลกเนอะคือที่ที่พอเขาพูดว่าถ้าตอบไม่ถูกขึ้นรถคือความหมายคือ
เหมือนกับว่าพี่น้ำฟ้ากับหมอปลาเนี่ยเขาบอกว่าคือถ้าเกิดว่ายังคุยกันไม่ได้ไม่รู้เรื่อง
เดี๋ยวหมอปลาบอกงั้นเดี๋ยวเอาพาไปที่บ้านนะขออย่าเอาไปที่บ้านนะสุดท้ายเนี่ย
แม่เนี่ยแทบจะร้องไห้เลยเพราะอะไรลูกเพิ่งจะพูดคำนั้นนั่นแหละกับหมอปลา
แล้วช่วงที่คุยกันสิ่งที่ทำให้คุณแม่ร้องไห้เลย

เป็นคนไถปัตเตอร์เลียนเนี่ยโกนหัวให้น้องอาร์มเลยฮะ
ครับ นี่แหละฮะ มีskill ตัดผมด้วยนะคุณน้ำฟ้า หลังอาบน้ำเสร็จแม่ก็เอาเสื้อผ้ามาใหม่ครับ อ๋อเนี่ยนะ
เอามาให้น้องใส่แล้วก็ตัดเล็บให้ด้วยนี่เปลี่ยนชุดเลยโอ้จะเป็นพระอยู่แล้วเนี่ย
พ่อกับแม่ก็ดีใจครับรู้สึกเหมือนได้ลูกชายคนเดิมกลับมา นี่ฮะ ไปหอมแก้ม คนละข้างนะ อืม
จบแบบนี้คำถามคือแล้วมันเกิดอะไรขึ้น กับน้องอาร์มก่อน นะเนี่ย หมอปลาไปพิสูจน์ที่บ้านเช่าที่ครอบครัวของน้องอาร์มเนี่ยเคยมาเช่าอยู่คุณผู้ชมฮะ เออใช่เออ นั่นน่ะสิ
พอเข้าไปถึงหมอปลาอาการเป็นยังไง
หมอปลาอาการเหมือนผอืดผอมครับ
เหมือนจะอาเจียนครับ คล้ายกับว่าสัมผัสอะไรลี้ลับได้บางอย่าง
หมอปลาบอกสิ่งที่ทำให้น้องอาร์มเป็นแบบนี้เพราะโดนสัมภเวสีสิงร่าง
ก่อนหน้านั้นเนี่ยน้อง เคย พูดว่า มนุษย์ไม่รู้ จะเกิดมาทำไมจะ ฆ่าทิ้งให้ หมดเลย น้องจะโดนตรงไหนก็แล้วแต่ตอนเนี้ยเราแก้ ที่ตัวน้องจบ
หมอปลามองว่านี่ไม่ใช่คำพูดปกติของเด็กอายุสิบสี่ปีครับ
หมอปลาแนะนำให้น้องอาร์มเนี่ยนะไปพักอาศัยอยู่กับหมอปลาสักสัปดาห์นึงให้อยู่ห่างจากสถานที่สิงสถิตของวิญญาณสัมภเวสี
เดี๋ยวอาการของน้องเนี่ยจะค่อยดีขึ้น
น้องอาร์มว่าไงยอมไปยอมไปไหมเนี่ย ยอมครับ ไปไหม
อุ้ยดอมดูภาพนี้ดิเนี่ยแม่นั่งตัดเล็บเท้าให้อะพี่เบิร์ตโอ้โห
นี่ฮะน้องอาร์มยอมไปกับหมอปลาแล้วก็มีคุณพ่อไปด้วยครับ
หมอปลาก็พาน้องอาร์มไปกินไก่ทอดก่อนนะ
นี่ไง เข้า เค เอฟ ซี เลย โอ้นี่ไง
อ่าค่ะ แล้วหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวพาไปสูดอากาศที่มันปลอดโปร่ง

เพชรชบุรี บ้านหมอปลาเขา

แม่เรื่องนี้ก็นะครับ
ทางบ้านก็คงสบายใจได้เปราะหนึ่งนะ

ส่วนเรื่องสัมภเวษีก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล